คุณอ้ำอธิชาติแล้วก็คุณนัทมีเรียค่ะ
เป็นคู่รักในวงการบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบค่ะ

คุณอ้ำเขาชอบแกล้งภรรยาคุณนัทมีเรีย
รวมไปถึงคลิปเดี่ยวคุณอ้ำอธิชาติด้วยนะคะ
รวมไปถึงการรีวิวน้ำผลไม้ด้วยนะ
อันนี้เขาทำแบบบ่อยมากจริงค่ะคุณผู้ชม
แต่แหมถ้าให้โฟกัสเรื่องการออกกำลังกายนะคะ
หลายคนก็สงสัยอย่างที่บอกไป
โชว์เนื้อหนังมังสาบางทีหลุดโฟกัสนะเนาะ
รวมไปถึงนะคะเรื่องราวที่ชอบแกล้งศรีภรรยาพี่นัทมีเรียค่ะ
บันเทิงไทยรัฐได้วีดีโอคอลสอบถามคุณอ้ำนะคะ
เจ้าตัวก็เปิดใจทั้งหมดคุณผู้ชมรวบตึงไปถึงเรื่องงานแสดงที่ค้างคา
จะเป็นอย่างไรไปฟังทั้งหมดเลยค่ะ ง่ายๆอยู่บ้านอะ อยู่บ้านเราก็ใส่กางเกงขาสั้น แล้วพอเวลาออกกำลังกายมันจะ
มันจะมีการอย่างหนึ่งเวลาติดคือชอบถกกางเกงขึ้นอะ คือมันร้อนไง มันก็เลยกลายเป็นว่ากางเกงมันสั้นขึ้นไปเรื่อย ๆ เออ หลายคนอาจจะเห็นแต่เบื้องเบื้องเบื้องหน้าที่ออกไปไง แต่ ไม่รู้ พี่เป็ดของเราเนี่ยค่ะ โดนแกล้งทุกอันเลย ค่ะ
เบื้องหลังเนี่ยพี่เป็ดทำให้พี่ต้องเจ็บช้ำน้ำใจขนาดไหนเพราะบางทีก็อยู่ด้วยกันนะ

ก็เห็นว่าบางทีเขาถูกแกล้งก็มันก็ตลกดี
คือจริงๆก็ก่อนโควิดก็เตรียมงาน

เป็นงานภาพยนตร์ประวัติศาสตร์เชิง

ก็คงน่าจะ ปีหน้าเป็นต้นไปแหละครับ

เออนะคะก็หลากหลายติดตามกันไปนะคะ